คุณผู้ชมเช้าวันจันทร์แบบนี้เข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันดีกว่าจ้า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะวันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของผักกันหน่อยผักกัดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสองบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะผักชีไทยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาท
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมะนาวเริ่มแพงแล้วแต่เขาบอกว่า